ไปดูเรื่องราวของโจรใจบาปกันต่อดีกว่า
มันไปด้วยกันได้เหรอ นะเจ้าโจรใจ ซาม ไม่ได้ใจซามอย่างเดียวใจบาปด้วยไปขโมยเงินวัดอะคิดดูแล้วกันปล่อยไว้ไม่ได้ครับแบบ
นี้ฮะ เอามาให้ดูพฤติกรรมกันเลยแล้วก็ได้เห็นกันด้วยว่ายุคนี้สมัย
นี้เป็นอย่างนี้จริง ๆโจรครับมันไม่เลือกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ในวงในวัดก็ยังมาขโมยเงินแล้วดูสิครับเอาเสื้อเนี่ยนะครับพยายามอำพรางตัวเอง แต่อำพรางยังไงอำพรางแค่ครึ่งหัว หน้านี่โผล่ออกมาแบบนี้ สองคน นี่คือ ค่ะ โอ้โหนี่ อืม เอ้า เอาเสื้อ คลุมผมไว้เอ้ยมากันกี่คน เฮ้ย

ภายในวัดพระขุนกล้องอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำจับภาพได้เลยนะครับ
ขณะที่คนร้ายสองคนเข้ามาภายในบทอายุเก่ากว่าร้อยปี
ตรงเข้าไปที่ตู้บริจาคแล้วใช้แฉลงพยายามงัด
พยายามทุบทำลายกุญแจโซ่ที่คล้องกับเสาสาราแล้วก็ขาโต๊ะที่ตั้งตู้
จากนั้นก็งัดฝาตู้แล้วก็เอาเงินไปเกลี้ยงเลยครับ
เอาไปจนหมดเลยนะครับ ไปถามท่านนี้ฮะ
พระครูประสิทธิ์ธรรมวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอนางรองและเจ้าอาวาสวัดขุนก้อง
ท่านเล่าว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีโจรเข้ามางัดขโมยเงินในตู้บริจาคนะ
ก่อนหน้านี้มีขโมยมางัดตู้บริจาคเงินในวัดไปแล้วถึงสองครั้ง อืม
ครั้งแรกมางัดตู้ขโมยเงินไปจนทางวัดต้องใช้ตู้เหล็กใส่กุญแจ
ล็อกเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับน้องใบตอง
ใส่ไปพร้อมกับคล้องโซ่ผูกตู้กับสาราเสา
ไม่ให้ยกไปได้ เลย นี่คือทำแบบล็อกสองชั้นแล้วนะ

คือครั้งที่สองมันมาอีกไง มัน มา เออ เอาไป ทั้งเสาเลยไหมคะ
มันยกเสาไปไม่ได้น้องใบตองแต่มาครั้งที่สองเนี่ย
เมื่อทางวัดเขาทำแบบนี้แล้วมันก็พยายามงัดนะ
แต่เอาไปไม่ได้ โอเคครั้งแรกเอาไปได้ เออ
ทางที่สองพอทางวัดเขามีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
เอาไปไม่ได้แล้วภาพที่ผมให้ดูในตอนแรก
นั่นคือรวมแล้วนี่ครั้งที่สามนะครับ ยังจะมาอีกเนอะ
มันมาอีกครั้งนี้มันแก้ตัวสำเร็จเพราะว่ามันเตรียมอุปกรณ์มาด้วยไง
คือเอาโซ่ผูกไว้ขนาดนี้แล้วนะคะ
มันก็เลยสามารถงัดแล้วก็เอาเงินไปได้

ก็น่าจะเยอะอยู่เพราะว่าเดือนเดือนนึง
ตรงตู้บริเวณนี้ทางวัดเขาก็รับบริจาคจากประชาชนเนี่ย
รวมแล้วสักเดือนหนึ่งจะอยู่ที่สักประมาณ ห้าถึงหกพัน
เงินนี้เอาไปทำอะไรเขาเอาไปใช้จ่ายค่าใช้จ่ายภายในวัด
ค่าน้ำค่าไฟค่าจิปฐาต่าง
และเป็นสิ่งที่ญาติโยมเขาทำบุญมาให้อะ ขโมยขโจรกวาดไปเกลี้ยงเลยนะครับ
เอาล่ะยังไงซะผมขออนุญาตฝากไปยังเจ้าหน้าที่นะครับ
ช่วงนี้ต้องกวดขันแล้วก็ดูแลมากเป็นพิเศษ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับใบหน้าของคนร้ายได้อย่างดี
ผ้าเอา เสื้อ เอา เสื้อมาคลุมหัว
มาคลุมหัวแต่มันยังเหลือตรงหน้าเอาไว้เห็นไหม

ลักษณะสีผิวความอ้วนความพร้อมความสูงแบบนี้
มันยังพอเป็นหลักฐานให้ตำรวจจับกลุ่มได้
เชื่อว่าตำรวจน่าจะจับได้แล้วผม
คิดว่าแบบนี้มันน่าจะมาหลายครั้ง
ก็คือไอ้ครั้งหนึ่งครั้งสองก็น่าจะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน
ใช่เพราะมันรู้แล้วไงว่ามันจะต้องเอาอุปกรณ์อะไรมา
มันถึงจะงัดได้ไปเพราะครั้งที่สองไม่สำเร็จถูกไหม
เพราะฉะนั้นสามครั้งแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ผม
ขออนุญาตนะครับฝากไปด้วยให้ช่วยดูแลที่วัดที่นี่ดี
ที่นี่ทีเพราะว่าฟังแล้วมันก็รู้สึกสลดใจจริง
ใช่ค่ะคือเงินที่คนไปทำบุญเขาทำด้วยจิตศรัทธานะ
แต่คนที่มาขโมยเนี่ยโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรต้องบอกอย่างนี้นะ